น้องเด็กนักเรียนตัวเล็กตัวน้อยยืนประท้วงเลยออกไปออกไป

เพราะโรงเรียนสังกัดอยู่ในท้องถิ่น
แต่ว่าท้องถิ่นไม่เบิกงบประมาณเรื่องอาหารกลางวันให้โรงเรียน
เด็กก็เลยไม่ได้กินอาหารกลางวันงบอาหารกลางวันของโรงเรียนไม่มีฮะ
คุณผู้ชมไปดูเด็กเขารวมตัวกันประท้วงหน่อยครับ
โอ้โหตัวเล็กตัวน้อยเอ้ยลูกเอ้ยนะฮะมายืนประท้วงแบบนี้ออกไปออกไปนะครับ
มีทั้งเด็กนักเรียนโรงเรียนแห่งหนึ่งในพื้นที่อำเภอตะ
พานหินจังหวัดพิจิตรแล้วก็มีผู้ปกครองมาส่วนหนึ่งด้วยนะครับ
รวมตัวประท้วงอยู่หน้าที่ที่ทำการอบตดงตะขบ
ทวงถามเงินค่าอาหารกลางวัน
หลังจากทางอบตไม่ยอมทำเรื่องเบิกจ่ายมาสามเดือนแล้วนะครับ
ทำให้ทางโรงเรียนต้องหาเงินงบประมาณจ่ายเอง
จนตอนนี้คุณหมดกระปุกแล้ว

ไม่มีงบทำอาหารกลางวันให้เด็กกินแล้ว
ถ้าเป็นแบบนี้อีกเดี๋ยวเด็กจะอดอยากนะครับ
แล้วก็ยังค้างจ่ายกับทางโรงเรียน

รวมที่บอกว่าอบตค้างจ่ายโรงเรียนเนี่ย

บอกว่าเธอยอมรับว่ารู้สึกเป็นกังวล
เนื่องจากโรงเรียนจะเปิดเรียนแล้ว
แต่ทางโรงเรียนยังไม่ได้งบประมาณ
สำหรับนำมาประกอบอาหารกลางวันเลย
ทำให้ผู้ปกครองเป็นกังวล
ห่วงว่าบุตรหลานจะไม่มีอะไรกินนะฮะ
มันเดือดร้อนทางบ้านที่เด็กลูกหลานเยอะ
หลายคนครัวเรือนหลายคนใช่ไหมต้องห่อข้าวไปทางโรงเรียน
บางครั้งเด็กไม่ได้กินข้าวก็หวังจะไปกิน

อืม ถ้าไม่มีก็จะต้องอดกลางวันอะ อืม

ก็ปีเป็นปีแล้วมั้ง

พ่อแม่ผู้ปกครองก็ส่วนใหญ่ยากจนนะคุณนะ
ไม่มีเงินทำอาหารกลางวันให้ลูกหลานเอาไปกินหรอกนะฮะ
ทีมข่าวก็เลยตรวจสอบเรื่องนี้ครับ
สอบถามไปยังทางอบตดงตะขบที่พิจิตรเนี่ยนะครับ
ทราบว่าทางนายกอบตตอนนี้เซ็นงบประมาณ
สำหรับทำอาหารกลางวันให้เด็กนักเรียนแล้วนะ

โอ้ราชการขั้นตอนการเบิกการรองบตามขั้น
ควักเงินส่วนตัวให้ทางโรงเรียนใช้แก้ปัญหาก่อนแล้ว
อันนี้นายกอบตแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปนะครับ
ส่วนประเด็นว่าค้างจ่ายงบอาหารกลางวันนั้น
ทางด้านหัวหน้าสำนักประหลัดอบตรักษาราชการแทน
มนวยการกองการศึกษาของอบตดงตะขบ
ก็คือนางสาวพิมลรักอนนท์ภัยศาลเนี่ย
นี่ซึ่งเป็นคนที่ถูกประท้วงขับไล่เนี่ยนะ
ชี้แจงบอกว่ากรณีนี้เธอเองมีหลักฐานมอบหมายงาน
ระหว่างช่วงที่เธอลาป่วยให้บุคคลอื่นทำงานแทน
และเธอก็ไม่ทราบกรณีที่เอ๊ะทำไมยังไม่มีการอนุมัติ
เพราะเป็นการมอบหมายให้ผู้อื่นดูแลเรื่องนี้แทนแล้วนะครับ
ส่วนตัวคาดว่าเป็นเรื่องความขัดแย้ง
ของหน่วยงานในหน่วยงานนี่แหละคนภายในนี่แหละ
ซึ่งเธอจะได้ทำบันทึกข้อความแจ้งไปยังผู้บังคับบัญชา

แล้วก็พร้อมให้มีการสอบสวนด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
เดี๋ยวเด็กเขามายืนตากแดดประท้วงนะ
หิวก็หิวอาหารกลางวันก็จะไม่มีกินนะฮะ